ช่วงนี้อยากพาคุณสุภาษาราและคุณผู้ชมไปดูการรีวิวรถป้ายแดงของผู้หญิงคนหนึ่งซะหน่อยค่ะ
บอกซื้อป้ายแดงมาใหม่นะใช้ห้าเดือนเหมือนใช้มาห้าสิบปี

นี่ค่ะ รับรถวันแรกอุ้ยสวยงามเห็นไหม อ๋อมี
มีบูชาแม่ย่านางด้วยเนอะ

เบียดเสาเป็นรอยน้องบอกเสาไม่หลบถามว่าลูกกินอะไรเป็นอาหาร

เอาภาพต่อไปค่ะเปลี่ยนค่ะทีมงาน

เธอบอกก็กระถางไม่หลบไง
ก็เลยขูดเข้ากับกระถางต้นไม้

บอกรีบไปประชุมก่อนจะใส่คันเร่งถอยยับเลย
ยับจริงพุ่มไม้ข้างหลังอะ

คือจะรีบจอดเนี่ยจะรีบจอดก็เลยเหยียบคันเร่งที่เป็นเกียร์อาถอย

ขับรถไปกลับโคราช สี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร
ด้วยล้อสภาพนี้คือบดล้อไปตลอดทาง

ตกหลุมยางระเบิดสองล้อ
จนต้องเข้าศูนย์เปลี่ยนล้อใหม่

รอดมาได้ก็ดีแค่ไหนแล้ว

กราบค่ะ ประเด็นคือเลขทะเบียนเธอออกสองตัวท้ายแบบตรงๆเลย
แต่ไม่ได้ซื้อ เธอบอกว่าสรุปแล้วทางออกที่ดีก็คือ เปลี่ยนคน ขับ ค่ะ เปลี่ยนคุณ ขับ
รีบแค่ไหนนะคะช้าสักแบบหนึ่งนาทีสองนาทีแต่ปลอดภัยก็อุ่นใจ กว่านะ อย่าทำแบบนี้ ต้องเปลี่ยนคนขับแหละหรือไม่ก็เข้าคอร์สใหม่ ไปเรียนขับรถอีกที หนึ่ง นะคะ อืมเออหรือหรือจะต้องเปลี่ยนคนขับจริง ๆเข้าคอร์สใหม่ลองเรียนดู นะคะ